หรอกเจ้าหน้าที่เขาได้ข้อมูลมาไงการซื้อขายยาบ้าในพื้นที่ที่ตำบล
เป็นยาบ้าสิบเอ็ดเมตรอันนี้จับได้ก่อน
แล้วก็ตรวจตรวจร่างกายอ้าวก็ม่วง

สอบปากคำก็ถามวีรพงศ์

เจ้าหน้าที่ก็เลยบุกไปที่บ้านป้าคำมี
แล้วพอป้าคำมีเจอเจ้าหน้าที่ก็ท่าทีแบบเมื่อกี้ค่ะ
ลี้ลุกลนเหมือนกับป้าจะไปเข้าห้องน้ำป้าจะไปซักผ้า
แต่ไม่รอดป้ายอมให้เจ้าหน้าที่จับนะ

ในตู้เย็นเนี่ยเจอยาบ้าค่ะคุณผู้ชม

ใช่ไม่ใช่แค่น้ำดื่มที่แช่เอาไว้
แต่มียาบ้า เก้าสิบแปด เม็ด คุณบุ๊คคุณขวัญตู้เสื้อผ้าเปิดไปต้องเจออะไร
ก็ต้องเจอเสื้อผ้าแต่นี่เจอยาบ้า สิบสี่ เม็ดค่ะ ป้าคำมีบอกว่าฉันน่ะขายอะเม็ดละ ห้าสิบบาท ช่วงนี้มัน
ดูเก็บเกี่ยวไงแล้ววัยรุ่นเขาก็ไม่มีตังค์กันหรอก
เขาก็เอาพวกข่าวสารเอาข้าวเปลือก
แล้วข้าวอะป้ามาป้าไปขายต่อหรือยังไง

ก็เนี่ยลุงแกน่ะเป็นเบาหวานป้าก็เอามาหุงเลี้ยงลุงนี่แหละ
พอป้าโดนจับป้าก็บอกว่าฉันมีลูกชายสองคน
ลูกคนเล็กน่ะให้ตังค์ฉันใช้ทุกเดือนแต่คนโต
ไม่เคยส่งเงินให้เลยฉันน้อยใจ
ฉันก็เลยต้องมาทำเรื่องผิดกฎหมายต้องมาขายยาแบบนี้

ใช่แล้วเดี๋ยวฟังนะนอกจากระบายแล้ว
ร้องเพลงด้วยร้องเพลงยังไงร้องเพลงอะไร

ไป ขังตัว อย่าขังหัวใจดีกว่า อย่าขังหัวใจให้ทรมานให้แม่เศร้าโศก หรือบีบน้ำตา โอ้ยขังแท้เลย คิดเปล่า
เชิญคุณลุงทันบัญชา
ทนสมอุลาจนสาแก่ใจ
ไม่มีวันที่ฉันจะร้องไห้

ตำรวจต้องรับบทไหนหัวโสระยาหยุดร้องเดี๋ยวนี้

เชิญคุณลงทันบัญชา

เดี๋ยวตำรวจต้องถามป้าที่ป้าร้องเพลงนี้ป้ากี่เม็ด
ป้าขายอย่างเดียวหรือว่าป้ายังไงเนี่ย
แต่ทีนี้ป้าเนี่ยคือโดนจับรายหลังใช่ไหม
รายแรกที่โดนจับก่อนอายุสามสิบแปดปีใช่ไหม

ดำเนินคดีตามกฎหมายที่สพกุฎรัง

ไปเอายาบ้ามาจากไหนมาขายให้คนในชุมชน

จะมีตัวการใหญ่กว่านี้เดี๋ยวตำรวจเขาต้องสาวไปถึงแน่นอนนะคะ

แต่จริงๆอะถ้าฟังจนจบอะป้าร้องเพลงเสร็จ
ป้ายังบอกขอโทษแล้วก็บอกลงผิดกันนิดนึงลูกเอ้ย